ผ่อนหย่อนใจกับเพลงเพราะของพี่แจ๊ด

แจ้เนี่ยนะบอกเลยว่ามีเพลงฮิตเพลงดังมากมาย

อย่าลงไปเชื่อใคร นี่แหละห่วงใย
รักแท้และแน่จริง เนี่ยเชอรี่ชอบทำให้เสีย self เวลาจะร้องเพลง
คนมันตั้งใจรู้ไหมว่าเพลงนี้นะเป็นเพลง
ชอบร้องมากเลยร้องแบบไม่หลงแต่ก็หลงจนได้เออ
เมื่อวานนี้ค่ะรวมพลคนรักพี่แจ้นี่ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
อัปเดตคอนเสิร์ตใหญ่ที่สุดของพี่แจ้
ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้แล้วนะ
งานเนี่ยจัดที่ร้านบ้านแสนรักของพี่แจ้นี่แหละค่ะ
มีพี่ก้องสหรัฐแม่ตั๊กสิริพรรวมไปถึงน้องนายนพัฒน์
อัปเดตความคืบหน้าว่าตอนนี้ทุกคนเข้าห้องซ้อมพร้อมขึ้นเวทีกันแล้วเด้อ
โดยพี่แจ้เองบอกโอ้โหตื่นเต้นมากเลย
เพราะคอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีทั้งพี่เท่งเถิดเทิง

ซึ่งตัวพี่แจ้เองเนี่ยยืนยันเลยนะว่า
จะขึ้นไปร้องเพลงด้วยแน่นอนค่ะ
พี่ก้องเองเหรอคะมาร่วมด้วย
ผมไม่ได้เป็นนักข่าวนะฮะวันนี้มาร้องด้วยนะฮะ
พี่เคยได้ยินพี่เท่งเขาร้องเพลงพี่แจ๊ยัง นี่ไง

ยังนะสิ ยังถึงได้อยากดูไง เดี๋ยวพี่จะทึ่ง นี่แล้วบอกเลยนะ
ว่า แม่ตั๊กสิริพรของเราเนี่ยรักพี่แจ้มาก เพราะพี่แจ้เนี่ยแหละที่เป็นคนตัดสายสะดือ แจ้งเกิดให้พี่ตั๊กสิริพรอยู่ยอดเป็นนักร้องดังที่คนรู้จักกันทั้ง ประเทศโอ้นี่ก็ เพิ่งรู้เหมือน กันแซว กันไปแซวกันมา จริงเหรอโอ้จริงนี่ ไงภาพ
มัยเก่าอะ โอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะแม่ตั๊กพยายามหาเวลามาหาพี่แจ้แล้ว
แต่มันไม่ลงล็อกมันไม่ได้เจอกันสักทีก็วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้
แหละแม่ตั๊กบอกว่า จะขึ้นโชว์ จัด เต็มให้สมกับชื่อ คอนเสิร์ต ที่ว่า ที่สุดของเพลงแจ้ศิลปิน ที่คุณแสนรักร้องเพลงดนุพลแก้วกาโอ้โฮแม่ สมัย เก่า เออจริง ว้าว คุณตั๊กสวยนะ
ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ จัดเต็มสิลูกเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงคนเดียว
นะแจ็คเนาะเราจะยอมได้ไงล่ะลูกแต่ไม่ลูกงานเนี้ย

ก็เพราะเขานะเพราะพี่แจ้นะทีนี้พอพอเราอยากจะมาหาแกเอ้า โควิดอะไรเงี้ย
แล้วพี่เป็นสามสี่รอบแล้วอะสามสี่รอบ
รอบแล้วอยากจะมาจะมาเอ้าเป็นโควิดอีกแล้วอยากจะมาจะมาเอ้าเป็นโควิดอีกแล้วอะไรเงี้ย แกแซวตัวเ อง นัดพี่แจ้ แล้วแบบแกเป็นสามสี่รอบแล้ว เออ ค่ะ ค่ะ เออ จะมาจะมา เป็นโควิด เออเป็นหลายรอบเหลือเกินนะคราวนี้ได้เจอแน่ๆเพราะว่าภูมิ ต้านทานมาเต็ม แต่เพลงพี่แจ้เนี่ยเราเรายังชอบหลายเพลงนะฟังตั้งแต่เด็ก จนถึงตอนนี้ แค่ฝันลำ เอียงเหมือนความจริง ทิ้งเราให้หลงใน เออ โอ๊ยโอ๊ย เชื่อฉัน เอ อเออ ลองให้ ฟังสักหนึ่งรอบ อุ้ย

พี่แจ้ต้องรักฉันเพราะฉันรักพี่แจ้
เพราะทุกเพลงเลยอะพี่เธอมันตัวจริงอะ
จริงว่าแล้วขอมอบหนึ่งบทเพลงให้เชอรี่ดีกว่า

เมื่อดวงใจมีรัก
มอบแด่ใครสักคน
หมดทุกห้องหัวใจ
เธอจับฉันทำไมฉันไม่ได้ร้อง
แจ๊กกะลีนร้องเธอจับแจ๊กกะลีน เขากลัวว่าแจ๊กกะลีนจะไป

ลงนี้เป็นเพลงของอาสุชาติชวังกูลไงเพลงใจ